ก็เลยหาทางลัดครับ ไปจี้ไปปล้นร้านขายอุปกรณ์ไอที เพราะอยากได้รถคันใหม่แต่ เงินไม่พอ เออนี่แหละฮะเห็นพนักงานหญิงอยู่คนเดียว หืม หาเงิน ก็เลยใช้วิธีนี้หาเงิน
ก็ปล้นซะเลยละกันจะได้เอาเงินไปซื้อรถคันใหม่ว่าอย่างนั้น
อันนี้ภาพวงจรปิดนะฮะเกิดขึ้นตอนสักประมาณบ่ายสองครับคุณผู้ชม
ของวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยใส่เสื้อแจ็คเก็ตเห็นไหม
แดงแดงดำดำเนี่ยเดินเข้าไป แล้วก็ใส่หมวกกระน็อกเต็มไปนะ
เห็นหน้าหรอกนะฮะเดินเข้าไปร้านนี้มันเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์
ก็จะมีเงินหมุนเวียนพอสมควรแหละนะเปิดอยู่แถวด่านสำโรงสมุทรปราการ
ก็ตอนแรกทำทีไปคุยกับพนักงานสักพักหนึ่งแป๊บเดียวอ่า
วักปืนขึ้นมาขู่ครับเห็นพนักงานผู้หญิงอยู่คนเดียว
ให้พนักงานหยิบเงินทรัพย์สินในตู้กระจกออกมาให้ทั้งหมดมีอะไรบ้างนะฮะ
เขาต้องการมือถือสามเครื่องนาฬิกาสองเรือนนะฮะ
เขาก่อเหตุสักประมาณนาทีเสร็จนะฮะแล้วก็ออกจากร้านไป
ขี่รถจักรยานยนต์ซูซูกิสีขาวหลบหนีไปนี่อย่างใจเย็น
พนักงานก็ตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่งนี่เขาก็ใจเย็นเพราะเขามีปืนด้วยนะฮะ
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์เนี่ยตำรวจก็มาครับ
พนักงานไปแจ้งตำรวจสภ.สำโรงเหนือมาตรวจสอบภาพ
แน่นอนมีกล้องวงจรปิด นะฮะดูจากกล้องแล้วก็สอบปากคำพยาน
ทราบว่าคนร้ายเนี่ย พอได้โทรศัพท์มือถือไปสามเครื่องปุ๊บ
แม่ย่ามใจขี่รถไปขายที่เทสโกโลตัสศรีนครินทร์
เอาเงินไปครับทีนี้ตำรวจก็ตามไปสืบต่อที่โลตัสห้างนั้นนะฮะ
แล้วก็ไปดูข้อมูลของคนร้ายทราบชื่อเลยครับนะฮะ
คือนายชะลิดชูพงศ์นะฮะพอจำนำเสร็จปุ๊บได้เงินเสร็จปุ๊บ
กบดานอยู่บ้านเพื่อนแถวบางนานะฮะทีนี้เย็นเมื่อวานครับ
คุณผู้ชมตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มได้พร้อมของกลางเลยนะฮะ
แล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกถามว่าทำไปทำไม
ผมมาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแถวศรีนครินนี่แหละแต่เงินไม่พอใช้
แต่ผมอะอยากได้มอเตอร์ไซคันใหม่แต่เงินไม่พอไง ค่ะ
ทำยังไงดีก็ป้นสิต้องการหาเงินทางรัฐนะฮะ
นะฮะก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถตะเวนก่อนร้านไหนปอดคนร้านไหนอยู่คนเดียว
เห็นร้านมีผู้หญิงอยู่คนเดียวฮะเออปลอดคนก็เลยเข้าไปก่อเหตุเลยครับ
แล้วก็จะหนีกลับบ้านนะเอารถที่มาป้นเนี่ยไปคืนญาติก่อน
นะฮะซึ่งเงินที่ได้มาก็เอาไปใช้จ่ายไปเที่ยวเตะนี่แหละนะ
เบื้องต้นก็แจ้งความไปแล้วโดนข้อหามเรื่องของชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืน
แล้วก็ใช้ยานผ่านะเพื่อกระทำผิดส่งตัวดำเนินคดี
อยากได้ต้องหาเองไม่ใช่อยากได้ไปปล้นเข้ามาอันนี้มันไม่ถูกต้องเลย
อยากได้ต้องหาต้องทำงานนะคะอย่าไปจี้ชิงทรัพย์คนอื่นแบบนี้นะคะ